แต่เวลาไปลงแพร่ไปตามแหล่งน้ำเนี่ย

เพราะว่าที่เราเห็นที่ร่องแพ้ได้ในน้ำเพราะอุดมสมบูรณ
แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยช่วงนี้น้ำมันแห้งขอด
แต่ใครว่าไม่ใช่เรื่องไม่ดีคุณผู้ชมค่ะ

ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยค้นอุปกรณ์จับสัตว์น้ำเนี่ยไปร่วมงานนี้กันนะคะ

โดนทิ้งเอาไว้กลางแม่น้ำกลางแหล่งน้ำเหรอครับ
ใช่นะคุณ อันนี้คือทุกคนเนี่ยสมัครใจที่จะลงไปในหนองน้ำนี้เลย
แล้วก็เอาอุปกรณ์จับสัตว์น้ำที่เรียกว่ายอหรือชาวอีสานจะเรียกว่าสะดุ้ง
เนี่ยยกกันไปขนกันไปเอาไปจับปลากันอย่างคึกคัก
ทั่วบริเวณหนองแวงใหญ่ตำบลนาจารย์อำเภอเมืองจังหวัดกาลสินค่ะ

แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาทั้งฝีมือทั้งประสบการณ์แล้วก็อุปกรณ์จับปลานี่ค้นกันมาเต็มที่
บางคนก็ใช้สะดุ้งหรือยอในการจุ่มเข้าไปในน้ำแบบนี้
ชาวบ้านก็จับมาสนุกสนานคึกคัก

ใช่เป็นช่วงของหน้าร้อน
น้ำในหนองน้ำแห่งนี้จากที่เคยมีน้ำเยอะพอหน้าร้อน
มันก็เริ่มแห้งขอดหรือว่าลดระดับลง
ทำให้ชาวบ้านนี่นะเขาคิดไอเดียในการที่จะมาลงขันจับปลากันดีกว่า
ทีนี้การมารวมกันขนาดนี้มันก็ต้องมีการเรียกว่ามีกฎกติกากันหน่อย

ใครที่นำแหมาจับปลาเอาจ่ายค่าบัตรผ่านประตูสักร้อยบาท
ใครเอาสะดุ้งหรือยอมาเนี่ยมันใหญ่ไง

คิดสามร้อยบาทเออแล้วแต่ตามอุปกรณ์เลย
เพราะฉะนั้นนี่นะพอขนมาเต็มไม้
มือแบบนี้คุณอยู่เลยค่ะในหนองน้ำอยู่กันไปทั้งวันอะ
ตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วแต่เลยตามความสมัครใจใครจะอยู่นานขนาดไหน
แล้วปลาในหนองน้ำนี้ก็มีหลากหลายชนิดนะ
ปลานินปลาดุกปลาช่อนปลาสวาย
เป็นปลาน้ำจืดที่เรียกว่าอร่อยทีเดียวนะคะ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีของชาวบ้านในชุมชน
เขาร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมแบบนี้
ปลาที่ได้เอาไปปรุงอาหาร
ส่วนเงินที่ได้เนี่ยนะคะเขาก็จะนำไปพัฒนาหมู่บ้าน
เอาไปถวายวัดประชาที่เขาเรียกว่าวัดอุดมประชาราช
งานธนุบำรุงศาสนาต่อไปด้วย
ใช่จริงปลานินปลาดุกปลาสวายหาง่ายนะ
แต่ปลาชนิดหนึ่งหายาก ปลาอะไร

ก็อยู่ที่ภาคอีสานไงก็เลยเป็นปลาซ่อน

จับมาเอ๊ะทำไมเจอแต่ปลานินปลาดุกปลาสวาย

ปลาซ่อน ปลาซ่อนนี่ยังธรรมดานะ
ถ้าเป็นปลาซ่อนลุยสวนแล้วก็หากันวุ่นวายเลยนะครับ
ส่วนนี่โอ้ยพืชพันธุ์สมุนไพร

ถ้าปลาซ่อนลุยสวนนี่ก็คงหากันไม่เจอแล้วล่ะ

งานนี้เนี่ยหาได้เยอะหาเยอะค่ะ

ที่ก็จะเปิดให้เราไปจับปลาแบบนี้ไม่ได้สามารถจับได้ตลอดเวลานะจ๊ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ในจังหวัดแต่ละท้องที่แต่ละพื้นถิ่นของเขา